อันนี้เมื่อกี้สายมู เดี๋ยวนี้สายทาสแมว ค่ะ สายแมว
พาไปดูพี่ปอชอบไหมคะน้องแมว เออเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนชอบ ชอบค่ะ
นี่คุณผู้ชมมีแมวระดับอยู่แบบเป็นพันตัว
เขาบอกว่า หนึ่งพันหกร้อย ชีวิต อาณาจักรแมวจริง
ใช่แล้วแต่ละตัวเนี่ยสภาพดูดีน่ารักสะอาดสะอ้านนะอ้วนท้วนด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะที่นี่แหละแล้วก็มีเนี่ยคนเขาเดินทางไปดูกันด้วยนะ
แม่อยู่รวมกันเยอะขนาดนี้แมวที่เห็นนะคะคุณผู้ชม
นี่จะถูกช่วยเหลือมาจากที่ต่างทั่วประเทศเลย

ก็ถูกก่อตั้งโดยคุณแสงเดือนชัยเลิศ

และเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมนั่นเอง

ใครจะไปเชื่อว่าเขาเป็นแมวจรจัดที่ถูกช่วยเหลือมา
ก็ดูสภาพมันสะอาดสะอ้านสวยงามทุกตัวเลย
ก่อนหน้านี้นะคะเขาบอกว่าช่วงสักปีสองพันห้าร้อย
ทางมูลนิธิเองเนี่ยเขาเคยช่วยเหลือแมวที่ถูกทอดทิ้ง
แล้วก็เป็นแมวจรจัดจากที่ต่าง
คือพอมันมีโควิดก็กลายเป็นแมวเนี่ยถูกปล่อยทิ้งกันเยอะมาก
เอามาดูแลสักประมาณแปดร้อยตัวตอนปีหกสาม
แต่ตอนนี้โอ้โหประชากรแมวค่ะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว

ตอนนี้บอกว่าเตรียมจะขยายพื้นที่แล้วค่ะ
รองรับสมาชิกที่เพิ่มขึ้นแล้วก็จะแบ่งเป็นโซนนะ
แบ่งโซนอะไรรู้ไหมคะ ไม่ใช่โซนสี แบ่งโซนนิสัยของน้องแมว อืม ค่ะ
แล้วก็เนี่ยค่ะตอนนี้เขาบอกว่าแมวตอนนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเกือบทุกตัวเลย
เป็นมิตรนะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินมาสัมผัสเดินทางมาสัมผัสความน่ารักของมันไม่ขาดสายค่ะ
โมงถึงสี่โมงเย็นไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
แต่ถ้าคุณอยากจะนำสิ่งของหรืออาหารมาบริจาคให้กับน้องแมวก็สามารถทำได้
ก็ไปสอบถามรายละเอียดได้ที่มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม

เอาใจธาตุแมวไปเอาใจธาตุหมาบ้าง